บีจีปฐุม ก็เจอกับทางแบงคอกยูเนเต็ดนะครับ

พวกเขาได้ประตูขึ้นนำนาทียี่สิบหก
สุบัญญานะครับ จ่ายให้กับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
จากนั้นบียูครับมาตีเสมอ
หนึ่งต่อหนึ่งครับพีรพัฒน์โนชยาเนี่ยยิงแล้วสุดท้าย
นัทธุสุขสุ่มครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาไม่ถึงนาทีเนี่ย

ทำให้บีจีหยุดสถิติชนะรวดไปที่ สิบเอ็ด นัด
แต่ว่ายังไร้ภายต่อเป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด

ส่วน บี ยู สามสิบสอง แต้มขึ้นมาอยู่ที่ ห้า
อีกคู่นะครับสุพรรณบุรีอันดับสิบ
เปิดบ้านต้อนรับบุรีรำอันดับสาม

สุพรรณทองสงฆ์เสียบล้มในเขตโทษ

จังหวะที่บุรีรำเนี่ยเปิดบอลไปโดนแขนของ

ปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสาเข้าไปเลยครับ

แต่ว่าเดี๋ยวดูจังหวะการยิงของเรนโรอาซัมเซานะครับ
ได้โอกาสที่จะตีเสมอครับ

ยิงโอ้โหข้ามคานหายไปเลยครับ
บุรีรำชนะ สามสอง เก็บเพิ่ม สามสิบแปด คะแนน

ขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วนะครับสามสิบสี่คะแนน

โปรแกรมวันนี้ ห้าโมงเย็นเชียงรายเจอระยอง
โมงเย็นสมุทรประการซิตี้เจอกับประจวบ

แล้วก็หนึ่งทุ่มสุโขทัย
พบกับนครราชศรีมาครับ